ท่านผู้ชมครับส่วนที่แยกวงสว่างนะครับตอนนี้ก็เคลียร์กันเรียบร้อยแล้ว
แต่ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็ต้องบอกว่าโอ้โหมันก็นะ

คันหนึ่งจะออกออกช้าไปหน่อยอีกคันหนึ่งก็บีบแร่ไล่
คันนี้ไม่พอใจตามไปเปิดกระจกชูนิ้วกลางให้

แต่ผู้ชายกับผู้หญิงนะครับไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
คนนี้ค่ะมันเป็นคนต่อยตาแตกเลย ต่อยตาแตกเลยค่ะ เกินไปจริงๆ เกิดมาไม่เคยเจอค่ะ นี่ครับ เขาก็ถ่ายคลิปคนก่อเหตุเอาไว้นะครับ
เจ้าของคลิปเนี่ยนางสาวเบนจมาศพรมชัยศรีนะครับ
เป็นพนักงานบริษัทแห่งหนึ่งบันทึกภาพ
ผู้ชายเสื้อสี ดำเอาไว้นะครับเพราะว่า ชกเธอ ที่ตา ขวาไอ คนนี้ค่ะมันเป็นคน ต่อยตาแตก เลย
จนแบบเบ้าตาเนี่ยแบบแตกช้ำอะตอนนั้นรถไปติดอยู่ตรงแยกวงสว่างนะครับ
มีปากเสียงกันเรื่องขับรถปาดหน้ากัน นี่ฮะสภาพบาดเจ็บของเธอนะครับ
แล้วก็ไปแจ้งความไว้ที่สอนอประชาชื่นนะครับ เรื่องการทำร้ายร่างกายนะครับ
นางสาวเบนจมาสวันนี้เราไปคุยด้วยนะครับนะเธอก็ไปหาหมอ
ไม่มีเข้าไปในตาแต่ว่าอาการบวมกับระบมเนี่ย
ยังมีอยู่ที่ตาด้านขวามีใบรับรองแพทย์เรียบร้อย
ที่เป็นหลักฐานในการแจ้งความเธอบอกกับเราว่าวันเกิดเหตุ
ขับรถออกมาจากซอยหมู่บ้าน แถวประชานิเวศ ต้องเลี้ยวซ้ายออก
ทีนี้รถคู่กรณีเขาอยู่คันที่กำลังต่อหลังมา
ก็บีบแร่ไล่เห็นว่าเธอเนี่ยเลี้ยวช้า
เลี้ยวช้าเพราะมีรถกระบะอีกคันอยู่ข้างหน้า รถคู่กรณีนะ
พอบีบแร่ไล่เสร็จแล้วก็ขับตามมาแล้วเบียดแล้วปาดอีกสองรอบ
เธอบอกว่าเธอไม่พอใจยอมรับว่าขับตามไป
พอตามเขาทันเธอลดกระจกลงแล้วชูนิ้วกลางให้ อืม
ส่วนคู่กรณีเห็นแบบนี้ครับก็รีบขับมาปาดหน้าเธอ
จนต้องหยุดรถกลางถนนตรงแยกวงสว่าง
ผู้ชายเสื้อดำคนนี้ลงมาเคาะกระจกเรียกเธอก็ลงไปเคลียร์
มีการต่อว่ากันอยู่พักหนึ่งก่อนที่ผู้ชายคนนี้ชกเธอเข้าที่เบ้าตาขวา
นี่ฮะทำให้เบ้าตาเนี่ยแตกแว่นแตกต้องเย็บไปแปดเข็มนะครับ
อ่าตำรวจก็อ่าเข้ามารองับเหตุนะครับ
แล้วก็นำตัวคู่กรณีไปที่สอนอประชาชื่นนะครับ
เธอบอกว่าเธอก็ยอมรับว่าเธอผิดที่ตามเข้าไปแล้วก็ชูนิ้วกลางให้นะ
กรณีนี้เธอยอมรับผิดเลยอย่ามาทำตามเธอเลย
แต่คู่กรณีเนี่ยเหตุที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้เนี่ยนะ
ก็ทำกับเธอเกินไปถึงขั้นชกจนบาดเจ็บ
ไกลเกลี่ยกันแล้วยังตกลงกันไม่ได้นะเพราะว่าเธอเรียกค่าเสียหายหนึ่งหมื่นบาท
แต่ว่าแฟนสาวของคนก่อเหตุบอกว่าทางฝั่งเขาก็ไม่มีเงินเหมือนกัน
เพราะตกงานมาสามเดือนแล้วอ่าเดี๋ยวฟังนะฮะ

แต่ว่าฟังเสียงสัมภาษณ์ที่เธอบอกเราไว้ก่อน
ตอนแรกเราก็จะไม่เปิดกระจกไปอะค่ะพอเห็นว่าเออเขาเป็นผู้ชายคงไม่ทำอะไรเราหรอกคงจะแค่คุยว่าต่อว่า อะไรกันอย่างเงี้ยปรากฏว่าเขาเปิดมาเขาก็บอกว่า
แบบมาให้ของลับเขาเราก็บอกว่าก็คุณมาเบียดเรามาปาดหน้าเราก่อน แล้วเขาก็ผู้ชายนี้ก็ ต่อยเลยเรายอมรับว่าเราก็ผิดนะคะก็คือ ไปเปิดกระจกรถกระจก แล้วก็ชูนิ้วกลางให้เขาอะ
ซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่ผิดไม่อยากให้ผู้ใช้รถใช้ถนนทำแบบนี้
คุยกับทางน้องผู้หญิงอย่างเดียวแต่ไม่ได้คุยกับผู้ชายคนที่ทำ
นี่ฮะคุณนำโชคบุญชูผู้สื่อข่าวของเราไปตามเรื่องนี้มา
แล้วก็แจ้งมาล่าสุดว่าทางฝั่งของผู้หญิงผู้เสียหายกับผู้ชาย
ฝั่งคู่กรณีที่ก่อเหตุเจรจากลายเกลี่ยกันที่สอนอประชาชื่นเรียบร้อยแล้วนะครับ
ผู้เสียหายบอกว่าทางฝั่งของคนก่อเหตุเนี่ยยอมชดใช้ค่าเสียหายเป็นค่าแว่นตาที่แตกหนึ่งหมื่นบาทนะครับ
ค่ารักษาพยาบาลเบื้องต้นอีกหนึ่งหมื่นบาทเป็นสองหมื่นบาท
แล้วก็จะยอมจ่ายค่ารักษาพยาบาลให้จนกว่าจะหายดีนะครับ
ตำรวจก็เป็นคนกลางนะครับในการที่จะเจรจากลายเกลี่ยเรื่องนี้นะครับอ่า
ห้องสอบสวนเนี่ยก็มีการยกมือขอโทษกันจากฝั่งคู่กรณีมายังฝั่งผู้เสียหายนะครับ
ขอให้ไม่เอาความนะครับเพราะว่าทางฝั่งคู่กรณีบอกว่าทางฝั่งญาติพี่น้องพ่อแม่เขาดูข่าวแล้วเขาก็ไม่ค่อยสบายใจ
ตัวฝั่งคนบาดเจ็บเขาก็ยอมนะที่จะยกโทษให้แล้วก็ขอโทษจากกรณีที่ตามไปแล้วก็ชูนิ้วกลางให้ด้วย